เดี๋ยวพาไปต่อกันที่จังหวัดสุโขทัยกันหน่อยไปดูตำรวจเนี่ยเขาไปจับโจรใจบาปที่ไปปล้นทองคุณ ยายนะคะ ครับ อืม
ขณะที่เขากำลังใส่บาทอยู่ปล้นทองจากเขาไปไม่พอไปรุมทำร้ายเขา
ไปกระทืบเขาจนคุณยายเนี่ยบาดเจ็บหลังก่อเหตุหลบหนีไปที่จังหวัดสุโขทัย
ไปบวชเป็นพระหวังหนีความผิดแต่กรรมติดจรวดคุณ ครับ
ไม่รอดหรอกตำรวจตามไปรวบตัวคาผ้าเหลืองเลยนะคะ
นี่เป็นภาพที่ตำรวจกองปราบปรามนำกำลังเข้าจับกุมตัวพระสมเย็นสุสังวร
หรือพระสมเย็นอายุสี่สิบหกปีนะคะชื่อว่านายสมเย็นสุขสังวร
บวชเป็นพระนะคะที่วัดดงยางในตำบลดงเปลือย
อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
เจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มพระสมเย็นตามหมายจับของศาลจังหวัดนนทบุรี
ในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อการกระทำผิด
การพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นการจับกุม
ขณะเจ้าหน้าที่จับกุมพระสมเย็นยอมรับค่ะว่าเป็นบุคคลในหมายจับจริงๆ
ตำรวจจึงให้เจ้าอาวาสทำการสึกจากความเป็นพระเพื่อนำตัวไปดำเนินคดี
การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
พระสมเย็นเนี่ยร่วมกับพี่ชายแล้วก็นายสุพัฒน์เชื้อเมืองพานไปก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
ด้วยการรุมเตะต่อยแล้วก็ปล้นเอาสร้อยคอทองคำหนักสองบาท ของคุณยายสิริพันธ์อายุหกสิบเจ็ดปี
ขณะที่เขากำลังรอใส่บาตรตอนเช้าอยู่หน้าบ้านในอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
จนคุณยายเนี่ยบาดเจ็บแล้วคนร้ายก็หลบหนีไป ตำรวจสืบทราบว่านายสมเย็นเนี่ยนะคะหลบหนีไปบวชเป็นพระก็เลยนำหมายจับบุกไปรวบตัว
เบื้องต้นตอนเป็นพระเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าเป็นบุคคลตามหมายจริงๆล่ะ ก็ให้การปฏิเสธไม่ได้ให้การปฏิเสธอะไรเนี่ยนะคะ
ตำรวจสอบประวัตินายสมเย็นพบว่ามีคดีโอ้โหติดตัวเพียบค่ะเคยถูกจับคดีวิ่งราวทรัพย์มาแล้วกว่าห้าสิบครั้ง หลายพื้นที่ด้วย ถูกดำเนินคดีจนติดคุกมาแล้วเกือบยี่สิบปีเข้าเข้าออกออกอยู่แบบนี้หลังพ้นโทษมาเดือนตุลาคมปีหกสองไปทำงานก่อสร้างที่ประจวบคีรีขันธ์จนมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เลยกลับไปอยู่ที่บ้านญาติที่จังหวัดสุโขทัยก่อนจะไปบวชเป็นพระเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมและล่าสุดถูกจับสึกดำเนินคดีเรียบร้อยค่ะ